มาต่อกันที่เรื่องของหมอเปรมกันบ้างหรือว่าท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นก็มีการแจ้งความนะครับเอาผิดกับห้านักข่าวฐานไปบุกรุกห้องทำงานไปบีบคั้นกดดันเพื่อขอข่าวด้วย
ประจำจังหวัดขอนแก่นพร้อมนักข่าวที่อยู่ในเหตุการณ์ ห้า คนค่ะ
เข้าพบพลตำรวจตรีจิตจรูลศรีวณิชย์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
เพื่อรับฟังคำแนะนำก่อนที่จะเข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรบ้านไผ่
หลังจากถูกนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำเมืองบ้านไผ่
กักตัวในห้องทำงานและสั่งให้ลูกน้อง
จับตัวนายก่อศักดิ์ถอดกางเกงจนเหลือแต่กางเกงชั้นใน

นำเสนอภาพคล้ายการแต่งงานกับนักเรียนหญิงชั้นมห้า
โดยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นกล่าว
ว่าผู้เสียหายสามารถแจ้งความข้อหามินผู้อื่นซึ่งหน้า
และข่มขืนใจให้กระทำการหรือไม่กระทำการ
พร้อมทั้งกำชับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่
ทำคดีนี้อย่างตรงไปตรงมาค่ะ
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนายแพทย์เปรมศักดิ์เพียยุระค่ะ
เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรบ้านไผ่แจ้งความดำเนินคดีกับผู้สื่อข่าวทั้งห้าคน
ฐานบุกรุกห้องทำงานและหน่วงเหนียวบีบคันกดดันเพื่อขอข่าว
ซึ่งไม่มีสาระประโยชน์ใดต่อสาธารณชน อันมีพฤติการละเมิดสิทธิเสรีภาพและสิทธิส่วนบุคคล
แทนที่จะเปิดโอกาสให้ได้ทำงานบริหารจัดการ เป็นการตัดโอกาสประชาชนผู้ประสบปัญหาเดือดร้อน จะเข้าถึงบริการของสาธาร
จะเข้าถึงบริการสาธารณะของภาครัฐค่ะ
ล่าสุดนะคะนายกำธรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาหนึ่งชุดค่ะเพื่อที่จะตรวจสอบข้อที่จริงในเรื่องนี้
หลังผู้สื่อข่าวทั้ง ห้า คนนั้นขอเข้าพบ โดยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเต็มที่ค่ะ